คือลูกสาวมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ
ลูกสาวบอกว่าคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบเจ็ด

คือเป็นแผลสะเก็ดเงินทั้งตัวเลยตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้า
คุณแม่มีอาชีพค้าขายก่อนหน้านี้ก็ไปกู้เงินมาไปซื้อของเพื่อจะนำมาขาย
ลงของได้สองวันตลาดปิดขายของไม่ได้เงินก็จมไม่มีรายได้เกิดอาการเครียด
แล้วพอเครียดอาการกำเริบค่ะมือหงิกแล้วปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เขาประคองเดินอยู่เนี่ยค่ะคือผอมมากเลยนะคะ
โอ้โห เนี่ย คือลูกสาวเป็นคนให้ข้อมูลนะคะนางสาวนมลศิลารักษ์อายุสามสิบสองปี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวทีมข่าวก็ไปถึงบ้าน บ้านอยู่ในซอยคลองขุด บ้านเลขที่สามทับสิบเอ็ด
เขตเทศบาลนครระยองที่อำเภอเมืองระยองค่ะ คนที่ประคองอยู่คือลูกสาวกับน้องสะพ้ายนะคะ
ประคองนางเอ็มออนจันมณีอายุห้าสิบเจ็ดปีคือตัวผอมมากค่ะเดินเองแทบไม่ได้เพราะว่าขาอ่อนแรงแล้วก็ปวดตามข้อ
ทั่วร่างกายเป็นแผลสะเก็ดเงินตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวผิวหนังแห้งลอกเป็นแผ่นๆ
ตามตัวบางจุดเนี่ยนะคะเลือดแบบเลือดซิบเลยอะคุณภาคภูมิเพราะเป็นแผลทั้งตัว นางเอ็มออนบอกว่า สะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคเหมือนกับคนในครอบครัวเขาเป็นกันหลายคน อืม
ครับ เธอกับน้องชายอีกสองคนเป็นเหมือนกันแต่เธออาการหนักมากจนท้อใจไม่อยากสู้ต่อไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียว ปกติขายกางเกงที่ตลาด แต่ด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ตลาดปิดตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม แล้วเธอไปกู้เงินมากู้เงินนอกระบบค่ะซื้อของเพื่อมาขายในตลาด ขายของได้สองวันตลาดปิดนะคะ
พอดีมันก็รักษารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชบ้างโรง
หลายหลายโรงพยาบาลค่ะแล้วมันก็ไม่หาย

แต่เวลามันเครียดมันก็จะเป็นกลับมาเป็นอีกอะค่ะ
ส่วนสามีของนางเอ็มออนเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เธอมีลูกสามคนผู้ชายหนึ่งคน
แต่ว่าขาดการติดต่อมานานกว่าสองปีแล้วค่ะ
ส่วนลูกสาวสองคนคนเล็กเคยเป็นลูกจ้างที่ธนาคาร
ก็เพิ่งถูกเลิกจ้างเมื่อช่วงต้นเดือน
ส่วนลูกสาวคนโตก็คือคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ

ตลาดก็ปิดไปเนี่ยค่ะหมายความว่าทั้งบ้าน
ไม่มีใครมีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะ
ใช้มันต้องสั่งเฉพาะ สั่งเฉพาะ สั่งเฉพาะมันไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้บางร้านก็ไม่มี เวลาไปซื้อบางทีก็ต้องสั่งเขาไว้ก่อนว่าแบบสั่งมาไว้ให้หนูหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะถ้าร้านทั่วไปเขาไม่เอามาขายอะค่ะ ก็ต้องสั่งที่เป็นโหลโหลหนึ่งใส่รอบหนึ่งก็พันกว่าบาท
ไม่มีเงินที่จะซื้อยามาทามากินรักษาตัวเองอะค่ะ
ก็ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ครับก็ได้คนเดียวแต่ลูกสาวอะไม่ได้
เงินเยียวยาห้าพันบาทก็ใช้กันทั้งครอบครัว
ตอนนี้เหลือไม่ถึงสองพันก็ต้องแบ่งเงินไปซื้อยาทาแผล
ต้องใช้เยอะค่ะเพราะว่าเป็นแผลสะเก็ดเงินทั้งตัวค่ะ
แล้ววันหนึ่งต้องทาวันละสองหลอดนะคะ
ภาระค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
มันเกินกว่าเงินที่เหลืออยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็เลยอยากจะวิงวอนผู้ใจบุญนะคะช่วยเหลือหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของยายารักษาโรคสะเก็ดเงิน
หรือใครจะช่วยเหลือรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอแบบนี้นะคะ
เป็นเบอร์ตรงเลยนะคะติดต่อไปได้เลย

รู้ว่าต้องลำบากแล้วก็เจ็บปวดมากนะครับ